ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเรื่องราวที่หญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
เขาได้โพสต์ลงในสังคมออนไลน์ให้ช่วยตามหาพ่อให้เขาหน่อยนะฮะ
พ่อเขาอายุสี่สิบเจ็ดปีแล้วก็ป่วยมีโรคประจำตัวหลายโรคด้วย
หายออกจากบ้านไปสามวันแล้วบ้านอยู่ที่จังหวัดชายนาฏ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ พบศพพ่อเนี่ยเป็นศพลอยน้ำอยู่นะครับ
แล้วจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุเนี่ย
ปรากฏว่านี่ฮะพ่อเขาขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็พุ่งตกลงไปในน้ำเองตกลงไปในคลองเลยนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่นางสาวอคิราสุตภัณฑ์อายุยี่สิบปีนะครับ
ได้โพสต์เรื่องราวลงในเฟซบุ๊กในการตามหาพ่อ
แล้วที่สุดแล้วเมื่อพบศพพ่อเป็นศพลอยน้ำ
มาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุเนี่ยฮะ

คือรถมันเลี้ยวลงไปเลยนะครับ
พ่อเขาชื่อนายทองคำสุตภัณฑ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
หายตัวออกไปจากบ้านที่ตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยาจังหวัดชายนาฏ
ตั้งแต่เช้ามืดสิบสามมกราคมนะครับ
นายทองคำขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปนะฮะอ่า
แล้วก็บอกกับคนที่บ้านว่าเดี๋ยวจะไปเข้าเวรนะครับ
ที่ลูกสาวก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองชัยนาฏเพราะหายไปสามวันนะครับ
ตามหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิดหลายแห่งจนพบว่า
พ่อขี่รถออกจากซอยบ้านที่ตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยา
ด้วยรถจักรยานยนต์นะแล้วก็ อยู่ดีก็เสียหลักพุ่งลงคลองไป
อย่างภาพที่ท่านเห็นนะครับก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้ช่วยนำรถขึ้นมาแต่ว่ายังหาตัวพ่อไม่เจอ
ไปลอยอยู่ที่คลองห่างจากจุดพบรถจักรยานยนต์
ไกลประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับพนักงานสอบสวน
สพสัพพยารับแจ้งเหตุคนจมน้ำตายด้วยนะครับ
ที่คลองส่งน้ำชนลประธานก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็พบว่านายทองคำเนี่ยอยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าขึ้นอืด
ลอยอยู่กลางคลองติดอยู่กับผักตบชาวา
ก็นำร่างขึ้นมานะครับส่งศพพิสูจน์อย่างละเอียดนะครับ
แล้วก็แจ้งให้ญาติทราบแล้วนะครับ
วันนี้นางสาวอคิราเดินทางมารับศพพ่อที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ก็แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยการเศร้าโศกนะครับ
บอกว่าเธอก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของพ่อนะ
คือพ่อเนี่ยป่วยมีโรคประจำตัว
ช่วงที่ขี่รถจักรยานยนต์ คาดว่าอาการอาจจะกำเริบนะครับ
แล้วก็บังคับรถจักรยานยนต์ไม่ไหวก็เลยพุ่งตกลงไปในคลอง
พ่อมีโรคประจำตัวทั้งโรคเบาหวานแล้วก็ความดัน
เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งพบว่าพ่อป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
กับเส้นเลือดฝอยตีบเพิ่มอีกนะครับ
ก็ดูแลให้พ่อกินยาตามที่หมอสั่งทุกครั้งแต่พ่อก็เป็นคนเข้มแข็งร่าเริง
แล้วก็ดื้อด้วยไม่อยากให้ใครเป็นห่วงยังคงไปทำงานอยู่
ครั้งสุดท้ายที่ได้พูดกับพ่อก็คือคืนก่อนเกิดเหตุนะฮะก่อน
สามมกราคมนะครับตอนนั้นพ่อกำลังจะออกไปทำงาน
ก็บอกว่าทำกับข้าวไว้ให้แล้วนะเอาใส่ห่อไปกินที่ทำงานด้วย
อย่าลืมเอายาไปกินด้วย พ่อก็ไม่ได้ตอบอะไร
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปแล้วหลังจากนั้นก็ไม่พบพ่ออีกเลยนะ
เธอก็บอกว่าถ้าวันนี้บอกอะไรพ่อได้เนี่ย
ก็อยากบอกพ่อว่าจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดเดี๋ยวจะดูแลแม่เองนะ
แต่ถ้าถามว่าทำใจได้ไหม ก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ต้องเอาไปหมดค่ะกระเป๋าเป้กระเป๋าเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเขาต้องเอาไปหมด ไม่ได้เอาไปเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้กลับมาบ้านมาอาบน้ำ แต่วันนั้นไม่ได้
ของเนี่ยปกติถ้าลืมไว้แล้วเดี๋ยวเขาต้องกลับมาแต่วันนั้นเขาไม่ได้กลับ
มา ก็ใจหายค่ะ ไม่ไม่คิดว่า เขาจะเป็นแบบนี้ ก็ ทุกคนก็รักเขามากค่ะ ค่ะ ก็คือบาสนั่นแหละ จะทำให้ดีที่สุด ก็จะเรียน
จบเพื่อเขาค่ะ อยากให้เขาสู้สู้ไปอีกนิดเดียวแบบ อีกนิดเดียวเขาทนหน่อยเขาก็จะหายแล้ว

นางจอมขวัญมาเย็นก็บอกว่าปกติผู้ตายเป็นคนนิสัยดีร่าเริง
ไม่เคยมีเรื่องเครียดอะไร
ได้คุยกันครั้งสุดท้ายก็ตอนที่เขาป่วย
แต่ว่าอาการก็เริ่มหายดีแล้ว

ผู้ตายเองก็ยืนยันว่าแข็งแรงแล้วไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว

มาพบว่าเสียชีวิตแล้วตกใจมากนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

อาจจะทำให้ไม่มีคนเห็นแล้วก็ไม่มีใครช่วยเอาไว้ได้ทัน

เขาเป็นคนที่แบบล่าเริง

ค่ะ พอเราเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทมาทราบข่าวนี้แล้ว

สงสารเขาแต่เขาไม่สบาย
ก็เป็นอาทิตย์นะก็นอนอยู่ ก็รู้อยู่เบาหวานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ก็
ก็ถามเขาเลยเนี่ยแต่ทีนี้พอมาวันหนึ่งทางที่ทำงานเขามาเยี่ยม
เขาบอกพรุ่งนี้เขาจะไปขายแต่ไปทำไปเป็นอยู่เวรต่อ
เขาบอกไปไหวเหรอเขาบอกไปไหวแล้ว เหมือนเขาใจสู้อะใจสู้ค่ะไม่
ไม่เคยคาดคิดเลยนึกว่าเขายังไม่ตายด้วยซ้ำ เหมือนไม่คิดเลยค่ะ
ก็ไปพอดีเขาดูกล้องวงจรไปดูรถก็คิดว่าถ้าไม่เจอคนก็คิดว่ายังไม่ตายอะ
คิดว่าไม่อยากให้ตายนะ มันไวเกินไปอะ
เวชโรงพยาบาลตำรวจลงความเห็นว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
ญาติก็ไม่ได้ติดใจอะไรหลังจากนี้ก็จะนำศพของนายทองคำกลับไป
ตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่วัดโพมงคลจังหวัดชายนาฏนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้เวลาบ่ายสามโมง
ส่วนบรรยากาศที่ศาลาวัดในอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนางกาหลงทูบแก้วอายุห้าสิบเก้าปี
ภรรยารวมถึงญาติญาติก็เตรียมพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิษฐรรมศพ
ก็มีรูปนายทองคำวางไว้หน้าโรงศพนะคะ
รอบสาราที่จัดงานมีพวงหลีดจากผู้นำชุมชนญาติสนิทเพื่อนก็วางอยู่ข้างโลงศพ
ติดอยู่ตามเสาแสดงให้เห็นว่ามีคนรักนายทองคำเยอะนะคะ
ก็มาร่วมแสดงความอาลัยกัน
ภรรยาบอกว่าคบหากับนายทองคำมาสามสิบปีนะครับ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นครอบครัวอารมณ์ดีมักจะยียวนใส่กันตลอด
ตอนก่อนนอนก่อนวันที่จะหายตัวไปวันแรกคือสิบสามมกราคมเนี่ย
ยังได้เอ่ยถามว่าจะไปทำงานไหม

ซึ่งภรรยาบอกว่าความจริงก็ไม่อยากให้ไป
เพราะว่าดูท่าทางแล้วอาการเบาหวานความดัน

เลยไปบอกว่าเดี๋ยวจะให้ลูกไปส่ง
แต่ว่าสามีก็ไม่ยอม
จนในช่วงเช้าก็คล่อมรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ออกไป
ตอนออกตามหาทีแรกไม่คิดว่าจะเสียชีวิตนะ
ยังคิดอยู่ว่าอาจจะไปอยู่ตามบ้านเพื่อนตามวัด
แต่พอมาเห็นกล้องวงจรปิดเสียใจมาก
ยิ่งพอไปเจอศพว่าเสียชีวิตแล้วจริงก็ยิ่งทำใจไม่ได้
โดยภรรยาของนายทองคำบอกด้วยว่าตั้งแต่สามีหายตัวไปนะฮะ
ที่บ้านนะจะมีหมาที่สามีเนี่ยรักแล้วก็เลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง

แต่ทีเนี้ยมันไม่เห่าเลยฮะ อืม
ส่งเสียงอะไรเลยผิดสังเกตมาก
ประกอบกับญาติที่อยู่ข้างบ้านก็เห็นแล้วก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่างเหมือนกับกลิ่นศพ
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นรางสังหรณ์บอกเหตุว่าสามีเสียชีวิต

แต่ก็คงไม่อยากให้คนทางบ้านเป็นห่วง